คุณผู้ชมถ้าเจองูตัวนี้อย่าใกล้มันเด็ดขาด

แต่มันมีงานแสดงสัตว์

แล้วเอางูตัวนี้มาให้คนที่เข้าไปดูงานเนี่ย

คุณผู้ชมมีคนเอามาโพสต์ไว้บอกว่าเนี่ย
สมิงทะเลนิ่งมากเราไม่กล้าจับหรอกนะ

หาไม่ได้ง่ายแต่ในงานนี้ดันมาให้คนจับ

คือคนอาจจะคิดว่าแบบแค่จับอย่างเดียวไม่เป็นไรเพราะไม่โดนเขากัดอย่างนี้
ไม่ได้คุณไม่ได้เลยนะฮะแต่ทีนี้ครับ
เราสอบถามเรื่องนี้ไปทางรองอธิบดีกรมประมง

ทันใจเปิดเผยบอกว่าการจัดแสดงงูสมิงทะเลปากเหลืองมีจริง แล้วที่นำมาจัดแสดงให้ประชาชนได้เห็นเนี่ยเพราะอยากให้รู้ว่าเป็นงูทะเลพิษร้ายแรงติดหนึ่งในสิบของโลกจริง

มีโอกาสพบเห็นได้โดยเฉพาะนักดำน้ำ
และชาวประมงโดยการติดมากับอวน
หากไม่ทันสังเกตอาจเป็นอันตรายได้

มาประจำจุดการแสดง
แต่เพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้น

กรมประมงตอนนี้มีนโยบายให้จัดแสดง

งดการนำงูสมิงทะเลปากเหลือง
ออกมาจากตู้จัดแสดงภายนอก
อย่างเด็ดขาดจะมาแตะมาต้อง

แล้วดิฉันงงว่าแล้วทำไมถึงเอาออกมาให้เขาเขาจับ
นั่นสิฮะน่ากลัวจริง

พวกนักดำน้ำอย่างพวกผมเองนะ

ใหญ่แล้วมันกินปลาไหลมอเล่ได้เลย
ผมมีคลิปปลาไหลมอเล่ด้วยนี่ใช่ไหมฮะเออนะครับ
ขนาดปลาไหลมอเล่ฟันคมที่มันกัดแขนเราขาดได้เนี่ย
ยังแพ้งูสมิงทะเลเลยใต้น้ำยังมีสัตว์มีพิษอีกเยอะนะ
ไม่ว่าจะเป็นปลาไหลมอเล่แบบนี้อย่าไปใกล้มัน
เอานิ้วไปแห่เอามือไปแห่มันกัดนิ้วคุณขวัญขาดเลยนะ
อันนี้ความรู้ใหม่เลย อันนี้ปลาไหลมอเล่แล้วมีอีกนะคุณปลาหิน
เหมือน หิน เป๊ะเลย ปลา หินไม่ใช่ ไม่ใช่แบบว่าเด็กแก๊งวัยรุ่นปลาอย่างนี้ไม่ใช่นะ
อีกคลิปมีไหมฮะของผมมีนะอีกคลิปหนึ่งนะฮะ

ศึกษาใกล้มันนะแตะมันไม่ได้นะพิษเลยนะ
แต่มันมองไม่ค่อยรู้เลยอะคุณบุ๊ค
ปลาอะไรอีกปลาสิงโตปลาสิงโตสวย
คุณที่มีครีบสวยเรานึกว่าสวยนะจะไปใกล้มันนะ
นี่มันเอาหนามเจาะเราเลย

อันนี้ที่เอาให้ดูนี่เป็นสัตว์อันตรายใต้ทะเลนะ
มีพิษทั้งนั้นเลยแล้วมีอีกปลาหนึ่งปักเป้า
นี่ปักเป้าคุณถ้ามันพองนะ

แตะน้ำมันไม่ได้เลยอันนี้ขอบคุณต้นคลิปนะฮะ
ค่ะ สืบสกุลพันดี ค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะคุณ
แต่ที่เอามาเล่าเรื่องงูสมิงทะเลนั่นแหละ
กรมประมงเข้ามาชี้แจงแล้วมีผู้เชี่ยวชาญในการดูแล

โอ้โหพิษร้ายแรงกว่างูเห่าสิบเท่าย้ำ